พาไปดูเหตุการณ์นี้ในวันพระใหญ่ค่ะที่จังหวัดนครพนมน้ำลดลงปุ๊บเห็นรอยอะไรแปลกๆคล้ายกับงูเลื้อยผ่านมา
ชาวบ้านเชื่อว่านี่คือร่องรอยของพญานาคมาให้โชคนะคะ ติดตามพร้อมกันหัวเขียวข่าวเด็ดค่ะ
นี่ไงร่องรอยที่บอกไปเมื่อสักครู่เหมือนไหมคุณ เหมือนอะไรคะ เหมือนที่เคยเห็นมาค่ะ เหมือนที่เคยเห็นมา
ก็บอกเอ๊ะคล้ายงูเลื้อยเข้าบ้านแต่บางคนบอกอุ้ยมันใหญ่มากนี่คือร่องรอยพญานาคหรือเปล่า
ชาวบ้านเขาเชื่อแบบนี้นะคะเป็นรอยพญานาคนี้ปรากฏอยู่บนแผ่นกระเบื้องภายในบ้านเลขที่
เก้าสิบห้า หมู่หนึ่ง บ้านห้อม ตำบลอาจสามารถ อำเภอเมืองจังหวัดนครพนม
จุดนี้เริ่มมาจากหน้าบ้านนะคะเลื้อยผ่านห้องโถงยาวไปจนถึงหลังครัว
มีความกว้างราว ยี่สิบห้า เซนติเมตร และความยาว ยี่สิบ เมตร เฮ้ย ตัวอะไร
แต่ตัวใหญ่มากจริงจริงนะคุณ แล้วมันเป็นรอยเหมือนขดขดวงวงเนี่ย
ต่อเนื่องต่อเนื่องถูกไหม แล้วก็ยาวต่อเนื่องตั้งยี่สิบเมตรอะอ้าว เออ
เขาเล่าว่าคือบ้านหลังนี้เป็นบ้านของพี่ภรรยาและคู่เขย
คู่เขยก็คือนายสุระนรงค์วงศาดีอายุหกสิบเจ็ดปี
ส่วนนางทองใสพี่ภรรยาเนี่ยก็ไปเยี่ยมญาติที่โรงพยาบาล
คนเห็นรอยพญานาคเป็นคนแรกนะคะก็คือนางทองใส
ที่เห็นเมื่อเช้าหวานนี้หลังเกิดน้ำท่วมในคืนวันศุกร์

นางทองใสเขาเรียกตัวเขากับภรรยามาให้ดู
เห็นตอนแรกนี่นะเขาบอกขนลุกสู้เลยอะ

ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเห็นรอยเลื้อยอะไรที่ชัดขนาดนี้มาก่อน
แล้วที่มันเป็นคราบแบบนี้อย่างที่คุณบอกคือน้ำมันเพิ่งท่วมเสร็จถูกไหม
พวกขี้เลนขี้โคลนมันก็เลยพอมันลดปุ๊บมันก็แห้งกรังๆอยู่แบบนี้
แล้วรอยเลื้อยชัดแบบนี้เกิดตรงกับวันพระใหญ่
ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนเก้าด้วย
อันนี้ตามความเชื่อของคนโบราณก็เชื่อว่าจะมีโชคใหญ่นะคะ
ชาวบ้านก็เลยพากันมาขอโชคขอลาบบอกว่าจะนำเลขที่บ้าน
แล้วก็เลขท้ายทะเบียนรถของเจ้าของบ้านไปเสี่ยงโชคกันในงวดนี้

แล้วเลขท้ายทะเบียนรถคุณบอกไปแล้วเหรอคะ ศูนย์เก้าห้า
นั่นไง เก้าห้าเหมือนกันด้วย
ตรงกันค่ะเลขเดียวกัน
ตอนนี้คนเข้าไปหาซื้อลอตเตอรี่เกลี้ยงแผงแล้วนะคะ
และชาวบ้านเชื่อกันว่ารอยประหลาดนี้
เป็นปฏิหารพญานาคที่มาให้โชคในงวดนี้อย่างแน่นอนค่ะ
ค่ะโอ้ยเลขที่บ้านกับทะเบียนรถใช่ไหม

ปู่พญานาคเก้าเสียนที่ชาวบ้านเนี่ย
เขาเชื่อแล้วเขาก็ดูสิมาจุดทูบไหว้เคารพบูชากัน
บรรยากาศคึกคักเลยนะคะที่วัดศรีดารามอยู่ที่อุดรธานีค่ะ
ช่วงวันหยุดยาวเนี่ยนะหยุดวันแม่แบบนี้

ที่เกาะคำชโนธวังนาคินที่บ้านดุงใช่ไหม
ก็จะแวะมามาขอโชคขอลาบที่วัดศรีดารามด้วยนะคะ

ถนนสายบ้านหนองเม็กบ้านดุงเนี่ยนะคะ
ไฮไลท์ของที่นี่คืออะไรนี่ตรงนี้นี่แหละค่ะ
พญานาคพ่อปู่ศรีสุโธเก้าเสียนสีทอง
ยาวแบบนั้นนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด เมตร
เลื้อยอยู่กลางหนองน้ำนี่คุณสุภาษารา
พอมองไปแบบนี้แล้วมันก็สวยนะมุมเมื่อสักครู่อะค่ะ สวย
ชาวบ้านเขาจะเรียกกันว่าคำศรีดา
แล้วก็มีขนาดรอบตัวเนี่ยนะคะสองเมตรเก้าสิบเซนติเมตร
รอบปลายหางหนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตร
แล้วก็มีส่วนสูงจากพื้นดินไปจนถึงเสียนของพ่อปู่ตรงนี้

เขาบอกว่าถือเป็นพญานาคที่แปลกตาแปลกตาแห่งเดียวในอุดรเลย
ทีนี้ใครอยากได้เลขเด็ดอุ๊ยตัวน้อยลูก
ล้วงหาย นะ เออวันแม่ไงแ ม่พา ลูกมาแล้วก็คิดว่าลูกให้โชคให้ลาภ ล้วง ไห วัน แม่
ลูกล้วงหายมาได้เลขอะไรจ๊ะหนูจ๋า
ลูกปิงปองเป็นเลขอะไรบ้างเอ่ย
เลขสามมาได้ตัวหนึ่ง
หนูไม่โชว์แต่คุณเนี่ยตาดีเนอะ
อดิฉันตาทิพย์
มีอะไรมีหกด้วยอะเมื่อกี้
คือเอาเป็นว่าพอเขาได้เลขมาเนี่ยนะ
คุณแม่ไปตามหาลอตเตอรี่ใช่ไหม
ไม่เจอไม่เจอเลขที่ลูกสาวล้วงมาได้
เราก็เลยถามคุณแม่คุณแม่ลูกสาวล้วงได้เลขอะไร
ลูกล้วงได้สามหกหกค่ะคุณนักข่าว
แต่แม่ไปตามหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอเจอแต่สี่หกหก
เอาก็เอาสี่หกหกนี่แหละ
แล้วคุณว่าไปนะหลายปีที่แล้ว
ชาวบ้านที่นาชุมแสงเขามาขอโชคขอลาบที่นี่

โอ๊ยไม่ธรรมดาแล้วล่ะ ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นก็ไม่รู้แหละว่าเลขของคุณแม่ที่เขาเอาให้เราดูเนี่ย
เราควรจะไปตามรอยไหม หรือยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ
ค่ะดูกันว่าหนูน้อยจะให้โชคหรือเปล่าวันแม่หรือเปล่านะคะ
ทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูคนดวงเห็ง
เขาบอกว่าต้องเอาไข่ไก่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าฟอง
ไปแก้บนไอ้ไข่ที่วัดสนามชัยอำเภอเมืองอ่างทอง
แสดงว่าจุดนี้ก็ต้องเห็งเหมือนกันนะ
ใช่ แล้วเขาบอกว่าไม่ใช่แค่เขาแค่คนเดียวหรอกมีคนอื่นไปแก้บนด้วย
แต่เนี่ย เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ฟองใช่ไหมเป็นเป็นไข่จากคุณป้าวัย หกสิบเอ็ด ปี
แต่คุณป้าบอกว่าเดี๋ยวขอสงวนชื่อนะไม่บอกชื่อนะคะ
บอกแค่ว่ามาจากลมศักดิ์จ้าคุณนักข่าวมาที่วัดสนามชัยอำเภอเมืองอ่างทอง
ไข่ไก่เก้าสิบเก้าฟองน้ำแดงเก้าสิบเก้าขวดประทัดอีกหนึ่งพันนัดมาแก้บน
เพราะงวดที่ผ่านมาถูกรางวัลไปจากลอตเตอรี่
ชาวบ้านและนักเสี่ยงโชคก็เลยแหมอยากจะตามรอยคุณป้านะคะ
เห็นคุณป้าเนี่ยเป็นคนดวงดีคุณป้าเดี๋ยวจะยืนรอแล้วกัน
รอดูเลขปลายประทัดที่มาเอามาจุดมาแก้บนเนี่ย
คุณป้าก็เลยเอาจุดปั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วมามาดูกันว่าได้อะไร
แหมคุณค่ะบังเอิญเหมือนกันนะตรงกับหนูน้อยเหมือนกันนะคะ

และชาวบ้านก็บอกว่าสารที่นี่ไม่ธรรมดานะสารไอ้ไข่เนี่ย
ลักษณะของเล่นเด็กอะค่ะเอาไปแก้บนจำนวนมาก
ก็เพราะความเห็งของไอ้ไข่ที่นี่แหละค่ะ
จากเมืองอ่างทองเดี๋ยวเราขยับไปที่นครปฐมกันหน่อยนะคะ
ไปดูบรรยากาศที่นี่ค่ะเพราะว่าชาวบ้านเนี่ยก็พากันไปที่วัดกลางบางพระค่ะ
ไปขอพรจากหลวงพ่อสมหวังแล้วก็ไปแก้บนพญายมราช
เพราะอะไรแห่กันไปที่นี่เขาให้โชคมาแล้วสองงวดซ้อนค่ะ
นี่เลยบรรยากาศก็เลยคึกคักอย่างที่เห็นนะคะ
กลุ่มพ่อค้าแม่ค้าในตลาดร้อยร้านชาวบ้านเกือบร้อยคน
นัดไปทำพิธีบวงสวงแก้บนพญายมราชที่วัดกลางบางพระ
อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมเมื่อช่วงเย็นของเมื่อวานนี้
บรรยากาศการบวงสวงมีการว่าจ้างนางรำสองคนจากคณะชื่อดัง
หลังเสร็จพิธีแล้วทุกคนก็ต่างไปจุดทูปมงคลเจ็ดสี
จะมีเลขอะไรบ้างก็ต้องไปเพ่งดูกันเอาเองเพราะว่า
เยอะเหลือเกินเนี่ยหลายหลายท่อนมากเลยนะคะทูบที่จุดออกมาเนี่ยนะคะ
ส่วนรูปหล่อพญายมราชของวัดนี้นะคะเป็นเนื้อโลหะรมดำขนาดสองเมตรค่ะ
อยู่ในท่านั่งทางวัดเขานำมาตั้งเอาไว้ตรงกลาง
มีต้นโพคู่อายุร้อยปีขนาดทั้งสองข้างนี่ค่ะ
แล้วก็มีแท่นบูชาไว้สำหรับให้ผู้คนมากราบไหว้ได้สะดวก
ที่ผ่านมาคุณเชื่อไหมรูปหล่อพญายมราชให้โชคชาวบ้านมาแล้ว
สองงวดซ้อนค่ะส่วนงวดนี้ใครจะโชคดี
อะเดี๋ยวรอลุ้นกันเพราะว่าได้เลขกันไปทั่วหน้าเลยนะคะ
เยอะเลยนะดิฉันเริ่มงงแล้วนะคะตอนนี้
ใช่ ศูนย์ถึงเก้ามากันครบหมดแล้ว